ถ้าจะไปดูกฎต่างที่มีอยู่ในขณะนี้

ทไม่ต้องมาเป็นผู้ดำเนินการว่าจะไปซื้อได้ไม่ได้เนี่ย

ทีนี้เนี่ยถ้าเราไปดูอย่างที่ผมเรียนว่า

มันก็ไปแก้ตรงนั้นแต่โอเคการแก้กฎในระยะสั้นเนี่ยมันไปไม่ได้
มันทำไม่ทันแน่แล้วมันก็ควรจะต้องพิจารณาให้รอบคอบนะครับ
การดำเนินการอื่นใดนอกเหนือจากที่กำหนดไว้เนี่ยนะ
ต้องได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการก่อน
เป็นการชั่วคราวเพียงแต่ว่าจะต้องให้คณะกรรมการกสทชอนุมัติ
ซึ่งผมคิดว่าถ้าในในปัญหาระยะสั้นเฉพาะหน้าเนี่ย
แต่ส่วนว่าจะแก้ไขยังไงในระยะยาวต่อไปอันนั้นก็ต้องไปพิจารณากัน
ถ้าเอาระยะสั้นนะความจริงเนี่ยมันมีช่องอยู่
ก็คือให้คณะกรรมการกศช เขาอนุมัติเขาอนุมัติเขาอนุญาต

ครับ แต่แต่ถ้าเกิดในแง่ความเป็นจริงเนี่ยในเวลาสิบวันเนี่ยคุณเจวรปัตร ครับ
ทันไหมถ้าจะมีเอกชนรายใดรายหนึ่งแล้วสมมุติเขาเขายกเว้นกฎนี้ให้
ไปซื้อมาทำการตลาดหาโฆษณา
คือถ้าเราย้อนไปยูโรล่าสุดมันก็ใช้คำว่าทันมันก็ทันครับ
แต่สุดท้ายภาพที่ออกมาเนี่ยมันโอ้โหมันก็จะแปลกตาเรามากนะ
ในเชิงของแบบเชิงของธุรกิจอุตสาหกรรมในการที่จะโอ้โหหากำไรคืนมา

ครับ เห็นด้วยครับคือมันก็กลับมาที่ตะกี้ที่คุณเจพูดถึงว่า อาจารย์มองยังไง
จริงมันมีขั้นตอนอีกมากมายหลังจากนี้มันไม่ใช่แค่ว่า
มันต้องไปดูอีกว่าแล้วช่องไหนถ่ายทอด
ครับ แล้วมันจะนำไปสู่รายได้หรือกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการตลาดยัง
ไงอีท่าไหนสปอนเซอร์ที่ไหนจะมาลงอะไรต่างมันมีขั้นตอนอีก
เยอะมากซึ่งเรากังวลใจอยู่แต่อันนี้ต้องเรียนก่อนว่าไอ้ที่
กังวลนี่ไม่ได้แช่งนะฮะเพราะอย่างที่บอกว่าเราเองเราก็อยาก
ดูเพียงแต่ว่ามันมีข้อกังวลใจอยู่มากเพียงแต่ว่าถ้ามันไม่
เริ่มหาทางแก้ไขเนี่ยเอ่อมันก็ไปสู่ step อื่นไม่ได้แล้วก็
แก้ปัญหา เพราะยังไงซะเดี๋ยวอีกสี่ปีข้างหน้าฟุตบอลโลก

ถ้าไม่แก้ตอนนี้คราวหน้าก็เจอปัญหาอย่างนี้

แล้วก็ภาครัฐก็ไม่ต้องเข้าอยู่ในกลไกนี้เพราะจริงแล้วมันไม่ใช่พันธกิจ

พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นมันจะกลับมาอยู่ในจุดที่

อาจารย์ยังต้องไปให้อย่างนี้เราถือว่าเราในกลุ่มของนักวิชาการที่ออกมาคัดค้านตรงนี้เรา
เราถือว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วหรือว่าเราจะไปยื่นเรื่องอะไรเพิ่มเติม
คือในเมื่ออนุมัติมาตรงนั้นเราคงทำอะไรในจุดนั้นไม่ได้
แต่เดี๋ยวคงต้องไปหารือกันอีกทีหนึ่งว่าเราสามารถทำอะไรอย่างอื่น
ยื่นข้อเสนอเงื่อนไขอะไรต่างอย่างอื่นเพิ่มได้ไหม
แต่สิ่งที่ที่กังวลที่สุดอย่างที่เรียนนะครับว่าโอเคตรงนี้มันจะจบยังไงก็ก็ว่าไปตามนั้น
แต่ว่าเราไม่อยากให้มันเกิดซ้ำหรือไม่อยากให้มันเกิดการตีความกฎผิดๆต่อไป

ผู้ว่ากกทดรก้องศักดิ์ที่คุยกันเมื่อกี้บอกแหมไม่อยากบอกเลยเป็นเปอร์เซ็นต์มีความหวังเท่าไหร่

สมมุติสุดท้ายเลย ซื้อไม่ได้จริงมีปัญหาจริง
คนไทยไม่ได้มีถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจริงเนี่ย
ทำยังไงกัน สำหรับคอบอล
เอาว่าผมหาดูได้แล้วกันผมเชื่อว่าอาจารย์ก็หาดูได้
ผมเชื่อว่าคุณภาคภูมิก็หาดูได้

สตรีมมิ่งสตรีมมิ่งมี
อันนี้เราเรากำลังพูดถึงสตรีมมิ่งถูกกฎหมายด้วยนะครับ

เราก็ไปลงทะเบียนเป็นสมาชิก ที่อื่น อะไรยังไงก็ว่ากันไปใช่ครับแล้วก็จ่าย

ฟุตบอลโลกกับคนไทย มันจะแปลกๆไหมปีนี้ถ้าไม่ได้ดู
คือถ้าวันนี้มาทะเลาะกันแล้วบอกว่าไทยบอลโลก
และต้องระดมทุนเพื่อให้คนไทยได้ดูฟุตบอลโลกกับทีมชาติไทยเนี่ย

นี่ขนาดคอบอลนะ อาจารย์มีอะไรทิ้งท้ายหน่อยไหมครับหมดเวลาแล้ว ก็

เราก็เอาใจช่วยเพราะอย่างที่บอกว่าเราก็อยากดูเพียงแต่ว่ามันควรจะ
คำนึงถึงประโยชน์ของสาธารณะ
แล้วก็เป็นไปตามกฎเป็นไปตามหลักเกณฑ์วัตถุประสงค์ของกองทุนแค่นั้น
ปล่อยกันไปแบบนี้สี่ปีมาเป็นแบบนี้กันครั้ง
ปีเป็นครั้งไม่ไหว ต้องแก้กันจริงๆแล้วล่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ใช่ครับ ครับ